จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพกันหน่อย
ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าไม่จำเป็นที่งานศพจะต้องเศร้าโศกเสียใจ

เพราะว่างานศพที่ยะโสธรแห่งนี้
เขามีการสั่งเสียเอาไว้จากผู้เสียชีวิตว่า
ถ้าเขาเป็นอะไรไปเนี่ยให้จัดงานแบบสนุกสนานนะนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเป็นสาวสองด้วย
เพื่อนก็เลยนี่เลยค่ะแปลงลานหน้าเมนนะคะ
ให้เป็นเวทีการแสดงซะเลยล่ะค่ะ
เป็นบรรยากาศงานศพของนายชวริสธรรมแท้
หรือว่าแพมแพมอายุสามสิบหกปีนะคะ
เป็นสาวประเภทสองที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
อันนี้เป็นบรรยากาศวันวันเผาวันชาปนกิจอะค่ะ
บรรยากาศในงานเนี่ยเห็นไหมฮะไม่เศร้าโศกเลยค่ะ
คือถ้ามองเผินเนี่ยไม่มองไปที่เมนเผาศพด้านหลังเนี่ย
คือนึกว่าการแสดงคาบาเล่เลยนะคะ

คือทำเป็นสนุกสนานล่าเริงเหมือนกับที่สั่งเสียเอาไว้
ค่ะ คือคนคนที่เสียชีวิตเขาก็เป็นคนสนุกสนานด้วยนะคะ
เพื่อนๆเองก็จัดเต็มเลยขนมงขนมิ่งขนนกเต้นรำอย่างสนุกสนานอลังการ
ก็มีคำถามตามมาเหมือนกันว่าเอ้าทำไมงานศพสนุกสนานกันขนาดนี้
ก็อย่างที่บอกไปอะนายไตรรัตน์สุนทราหรือว่าเชอรี่อายุสิบเก้าปี
คือเพื่อนของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าคือวัตถุประสงค์ของผู้ตายเองเนี่ยเขาสั่งเสียเอาไว้
คือถ้าตัวเขาตายไปเนี่ยคนอื่นเพื่อนห้ามโศกเศร้าเลยนะขอให้สนุกสนาน
ซึ่งตัวผู้ตายเองเขาก็เป็นคนสนุกสนานจริงมีนิสัยร่าเริงรักเพื่อนฝูง
วันที่ต้องมาส่งเพื่อนครั้งสุดท้ายทุกคนก็เลยพร้อมใจกันทำตามคำสั่งเสียนะคะ
ก็มีการจ้างวงกรองยาววงหมอลำแต่งตัวด้วยชุดแสดงโชว์
มาร้องมารำส่งวิญญาณเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้แหละค่ะ
ถามว่าเศร้าไหมก็เศร้าแหละแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนแบบมีความสุขเนอะ